เสรีจริงๆถ้ามันไม่มีโทษมันก็ดีอะแต่ถ้า

เราก็ต้องควบคุมเนอะถ้าไม่ควบคุม
กิดมันมีผลอย่างว่าไม่ดี
มาอย่างเงี้ยมันก็จะแย่เนอะ ผมว่าก็ดีครับ
มันก็เป็นสมุนไพรไทยถ้าเอามา

ถ้ามองในมุมมองในทางการรักษาก็ดีค่ะ
แต่ว่าถ้า มองในแบบด้านอื่นก็อาจจะ

ก็เป็นห่วงเยาวชนนะแบบ
อย่างมันมีโทษเสมอแต่ถ้าใช้ในลิมิต
ที่พอเพียงมันก็เป็นประโยชน์นะคะ

มันไปทางไหนทางแพทย์หรือทางว่า
เอามาใช้ทางถูกหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับ
ว่ากันด้วยเรื่องของปลดล็อกกัญชากันหน่อยตอนนี้
เหมือนยืนงงในดงกัญชา โอ้โห

คือที่ฟังเมื่อสักครู่นี้
มันก็เหมือนกับหลายเสียงหลายท่าน
หลายภาคส่วนบางคนเขาก็เห็นด้วยนะ
คุณรัชพรใช่แต่บางคนก็เป็นห่วงคือบาง
คนบอกว่าเออมันได้ประโยชน์เพราะว่าก็อย่าง

ไงว่าทั้งช่วยเรื่องการรักษาเรื่องการ
แพทย์เพิ่มรายได้เพิ่มเศรษฐกิจ

เปล่า เออ ตกลงมันยังไงกันแน่
บอกมีกฎหมายอื่นอีก คือปลดล็อกแล้วจริง
จากกัญชากัญชงจากบัญชียา
รีขนาดนั้น เดี๋ยวฟังเราให้ดีนะฮะ ไม่เสรี
แล้วค่อยตามไปด้วยกัน เริ่ม อ่า

สุขนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งคือหัวหน้าพักภูมิใจ

ภูมิใจไทยนำเสนอนโยบายปลดล็อกกัญชาไว้
ตั้งแต่หาเสียงการเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมา

คุณอนุทินบอกว่าการปลดล็อกกัญชาและกัญชงด้วยเนี่ย
วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อทางการแพทย์นะ
เรื่องการดูแลสุขภาพหรือว่าทางการพาณิชย์
เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้ประชาชน
แต่ขอย้ำว่าไม่สนับสนุนให้ใช้กัญชากัญชง

ก็คงจะรู้กันอยู่ว่าทางไม่เหมาะสมคืออะไรยังไง

ที่บอกสายเขียวเฮงสายเขียวเฮอะไรพวกนี้เนี่ย

แล้วระหว่างที่พรบกัญชากัญชงที่เป็นกฎหมาย
ที่มีแนวปฏิบัติเป็นหลักเนี่ย
ตอนที่ยังไม่ได้มีผลบังคับใช้วันนี้มีผลบังคับใช้วันแรกนะฮะ

เรื่องของกัญชาพ้นจากยาเสพติดเนี่ย
หน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
ได้ไปปรับเรื่องของระเบียบเรื่องของกฎหมายต่าง
เพื่อจะมารองรับตรงนี้ด้วยนะครับ
อย่างเช่นกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เขามีประกาศเรื่องกำหนดให้การกระทำที่ทำให้เกิดกลิ่นหรือควัน
จากกัญชาและกัญชงเป็นเหตุรำคาญ
อันนี้คุณถูกจับแล้วก็ปรับได้นะฮะ

เดี๋ยวจะออกประกาศข้อกำหนดให้ผู้ขับรถ
ทั้งผู้ขับรถทั่วไปโดยเฉพาะรถสาธารณะ
ห้ามใช้กัญชานะฮะ ค่ะ
จะเหมือนกับห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลย
ก็คือห้ามเหมือนกับเสพอะไรให้มันหรือดื่มอะไรที่มันมืนเมา

ทีนี้เดี๋ยวมาดูเป็นส่วนนะครับท่านผู้ชมครับ
ความแตกต่างเอาข้อมูลพื้นฐานกันก่อน
กัญชากับกัญชงใช่ไหมเอาจริงนี่แยกไม่ออกค่ะ
อันไหนกัญชาอันไหนกัญชงมันต่างกันยังไงคะ
เดี๋ยวผมพาไปดูกัญชากับกัญชงนะครับท่านผู้ชมครับ
ทำความรู้จักในข้อมูลพื้นฐานก่อนแต่ละชนิดเนี่ย
มีสรรพคุณแบบไหนใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง
ปลดล็อกแล้วเราจะทำอะไรยังไงได้บ้าง
พืชสองชนิดนี้ถ้าดูภายนอกนะกัญชากัญชงนะ ค่ะ
มันแทบจะเหมือนกัน มัน แทบจะเหมือนกันเลย อ๋อ นี่นี่สองต้นนี้เหรอคะ
นี่ฮะกัญชากัญชง เออหน้าตาเหมือนกันเลยอะ
คือถ้าสังเกตที่ใบเนี่ยกัญชงจะใบเรียว
แล้วสีเขียวเนี่ยจะอ่อนกว่าลำต้นสูง
กิ่งก้านน้อยกว่าช่อดอกมียางน้อยกว่า
ถ้าเอาจริงแล้วกัญชงเนี่ยเขานิยมนำไปทำพวกเส้นใยผลิตเครื่องนุ่มห่มนะฮะ
ส่วนกัญชานะครับทั่วโลกนี่ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ
กัญชาทั่วโลกนี่หมื่นสี่พันสายพันธุ์นะฮะ
แต่มีสามสายพันธุ์ที่นิยมปลูกกัน
มีซาติว่าอินดิก้าแล้วก็พันรูเดอราลิสนี่ตามแบบนี้นะครับ
ขณะเดียวกันประโยชน์นะฮะประโยชน์ของกัญชา
ถ้าจะใช้ประโยชน์จากกัญชาเนี่ยตั้งแต่รากจนถึงเมล็ด
เอาเอาดวงนี้ก่อนว่าอะไรเป็นยาเสพติดไม่เป็นยาเสพติด
เอาเป็นว่าตอนนี้กัญชาเนี่ยถ้าพูดตรงก็คือ
พ้นจากเรื่องของบัญชียาเสพติดไปแล้ว ราก ไม่จัดเป็นยาเสพติดนะครับ
ท่านผู้ชมครับใช้ประโยชน์ทางการแพทย์งานวิจัยอาหารยาเครื่องสำอาง
ลำต้นเปลือกเส้นใย ไม่เป็นยาเสพติด
ใช้เพื่องานวิจัยในอุตสาหกรรมพวกสิ่งทอยานยนต์แล้วก็เส้นใยกระดาษได้
กิ่งก้านนี่ก็ไม่มีส่วนของยาเสพติดใช้เป็นประโยชน์ทางการแพทย์วิจัยคล้ายกับราก
ใบ อันนี้ก็ไม่จัดเป็นยาเสพติดอยู่แล้วก็อย่างที่ทราบเอาไปปรุงเมนูอาหารได้
เครื่องดื่มก็ได้ใบกัญชาแต่ช่อดอกนี่แหละอันนี้อันนี้ช่อดอกเนี่ย
ที่เขาเอาไปส่งไปสูบอะไรกันหรือว่าเอาไปสกกสกัดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ช่อดอกเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก่อนจะประกาศปลดล็อกเนี่ย
คือช่อดอกมันมีส่วนผสมของความเคลิบเคลิ้มนะใช้เป็นประโยชน์ทางการแพทย์ได้
หรือสารที่ทำให้เคลิบเคลิ้มเนี่ย จะต้องไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ถึงจะไม่เป็นยาเสพติด แต่ถ้าใครจะไปสกัดหรือเอาไปใช้
แล้วมันมีส่วนที่มันเกินกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์เขาถือว่าเป็นยาเสพติด
อันนี้คือจุดสำคัญนะครับทุกผู้ชมครับที่ต้องดูตรงนี้นะครับ
เมล็ดกัญชา เมล็ดกัญชานี่ถูกจัดเป็นยาเสพติดนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่จะนิยมไปใช้เพื่อการขยายพันธุ์เท่านั้น
อันนี้คือส่วนหลักเรื่องของส่วนต่างของพืชกัญชา
ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยพืชกัญชาทั้งต้นเนี่ยเขาจัดเป็นยาเสพติด
แต่เอาจริงแล้วส่วนที่มันมีส่วนผสมของสารที่ทำให้เกิดความเคลิบเคลิ้ม

ใช่เขาบอกช่อดอกเนี่ยจริงสารที่มันเป็นสารเคลิบเคลิ้มเนี่ยมีอยู่
แต่ทีนี้วัตถุประสงค์ของเขาคือถ้าเกิดว่าเราต้องการป้องกันช่อดอก
ไม่ให้ใช้เป็นยาเสพติดแต่เราไปบล็อกทั้งต้นเนี่ย
ซึ่งส่วนอื่นมันใช้ประโยชน์ได้เนี่ย
คือเอามาให้ใช้ประโยชน์แล้วไปจำกัดตรงนั้นมันน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าหรือเปล่า
ผู้ที่จะควบคุมดูแลตรงนี้เป็นหลักด้วยคือออยนะฮะ
ผมไปคุยกับเลขาออยมาท่านนายแพทย์ภัยศาลด่านคุ้ม
โอ้โหได้ความรู้เยอะเลยลองไปฟังพร้อมกันเลยนะฮะ
ทำไมไทยเราต้องปลดล็อกกัญชา
คือเราอยากให้ใช้กัญชาอย่างเข้าใจก็คือเรื่องของการไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ นะครับ
การใช้ประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจเอง นะครับเศรษฐกิจหรืออุตสาหกรรม ครับ

อีกส่วนหนึ่งก็คือให้เป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพตนเองนะครับ

ใช้ในครัวเรือนครับถึงได้ถึงได้ปลดล็อกออกมา
ถ้าปลดล็อกในส่วนนี้ออกมาเนี่ยก็จะสามารถทำ เรื่องตั้งแต่ supply chain ตั้งแต่ต้นน้ำเนี่ย ได้ง่ายขึ้นนะครับ
ไปถึงในส่วนที่เราจะเอา พืชสมุนไพรชนิดนี้ไปทำเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นยาอาหารเครื่องสำอาง หรือเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับนะครับ

ใช้ในครัวเรือนเนี่ยนั่นหมายความว่ายังไงฮะ
คนไทยสามารถทำอะไรกับกัญชาได้ ที่ว่าเสรีนี่คือทำอะไรยังไงได้บ้าง
เขาก็สามารถที่จะ จัดการตัวเองได้เนาะ มาทำเป็นอาหารนะฮะซึ่งจริงๆก็มีข้อแนะนำนะครับ อืม
มีเรื่องของการบำบัดในตัวของเขาเอง เขาก็อันนี้เขาสามารถทำได้ครับ นะฮะครับอืม
มีคนถามมากว่าหลังจากวันที่เก้าแล้วเนี่ยนะคือวันที่เก้าเป็นต้นไปเนี่ย อืม

ขอให้เขาลง เขาเรียกว่าโปรแกรมหนึ่งเรียกว่าแอปพลิเคชันนะครับ
เป็น mobile application จริงๆมันมีเว็บด้วยนะครับ ครับ อ่า

ก็คือท่านเลขาออยกำลังจะบอกว่าเราไม่ต้องขออนุญาต
แต่เราต้องเข้าไปที่แอป ปลูกกัน ครับ
ที่อยู่ที่ไหนปลูกไปเพื่ออะไร อ่า
คือพอเนี่ยต้องยอมรับเลยนะ
พอเนี่ยเราปลดล็อกกัญชามีคงมีข่าวตั้งแต่มีข่าวแล้วไม่ต้องถึงวัน

โอ้โหสายเขียวเฮ

เอามามวลเอามาสูบ

มันจะเป็นอย่างนั้นไหมคนก็เป็นห่วงกันว่ามันจะกลายเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

ข้อที่ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องทางการแพทย์ ครับ
คืออีกทีนะฮะเรื่องของการพาณิชย์ นะฮะอืม

ผมถามว่าสูบไปเนี่ยดูแลสุขภาพตนเองไหม อ๋อ

เป็นความห่วงใยของทุกท่าน
เราก็เลยในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเองนะฮะ ครับอืม

ซึ่ง มีโทษนะฮะทั้งจำทั้งปรับ อ่า
คือหลายคนเนี่ยกำลังคิดว่าสบายแล้ว
ปลูกต้นกัญชาถ้าขึ้นหลังบ้านเนี่ย
ไม่รู้จะใช้วิธีการอะไรเอามามวลเอามาใส่
บ้องไม่พงไม่ไผ่อะไรมาสูบกัญชาดูดกัญชา
อันนี้ไม่ได้นะฮะเพราะเขามีเรื่องของ
กฎหมายเกี่ยวเรื่องกลิ่นหรือควันของกัญชาและกัญ
ซึ่งเป็นเหตุรำคาญ ครับผม ซึ่งเป็นเหตุรำคาญ
แต่ไม่ได้ถูกจับเพราะเรื่องยาเสพติดนะอันนี้ไม่ใช่
แต่เป็นเรื่องของเหตุรำคาญ อืม ใช่ครับที่บอกนะฮะว่า

ในแง่ของหลักการและการควบคุมนะฮะ
อย่างที่บอกณขณะนี้ทางสาธารณสุขเขามีอยู่แล้ว
เรื่องกลิ่นและกลิ่นหรือควันของกัญชาและกัญชงทำให้เป็นเหตุรำคาญ
ใช่แต่เดี๋ยวกรมการขนส่งทางบกเขาจะมีเรื่องของการขับรถอะไรพวกนี้ด้วย

อันนี้ในแง่ของหลักการแล้วก็การควบคุมต่าง
ใช่ทีนี้เนี่ยคือเขาบอกว่าการปลดล็อกกัญชาเที่ยวนี้เนี่ยทำเพื่อการแพทย์ใช่ไหมคะ

คุณหมอเองที่บอกว่าเอามาใช้เพื่อการแพทย์เนี่ยเขาก็มีความกังวลเหมือนกันว่า
แล้วความเข้าใจของคนไข้อะไรยังไงดิฉันไปคุยมา

นี่เอาไปคุยกับผู้ว่าชัดชาติมาเหรอ
ดูด้านบนอาจจะหน้าตาเหมือนกันแต่นี่ไม่ใช่ผู้ว่าชัดชาติ
นี่รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์

ยังยังแต่คนนี้ก็แข็งแกร่งไม่แพ้กันนะคะ ครับ
ฟังกันหน่อยว่าแล้วแพทย์เนี่ยเขามีความกังวลเรื่องอะไรบ้าง
ประเด็นนี้คนพูดถึงกันเยอะมากเลยค่ะอาจารย์
เลยอยากถามในฐานะที่เป็นคุณหมอ

อันดับแรกเลยก็คือประเด็นเรื่องของกัญชา

หมอ เรื่องที่เราสามารถเอาไปใช้ได้อย่างอิสระค่ะ ครับ

ผมคิดว่ามันกัญชาก็เหมือนกับเป็น
พืชสมุนไพรหรือเป็นยา อย่างหนึ่ง

เนื่องจากว่ากฎหมายมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
แล้วก็อาจจะให้เราเข้าถึงกัญชาได้มากขึ้น
เพราะฉะนั้นเราก็กังวลเรื่องความรู้ความเข้าใจ

เราต้องการให้มีพรบเพื่อมาช่วยควบคุม
มีกลไกในการที่จะทำให้เรามั่นใจ

ก็หวังว่าถ้าเรามีพรบกัญชา
ซึ่งผ่านการพิจารณาจากสภาอย่างอย่างดีแล้ว
ก็จะช่วยให้การใช้หรือว่าการบริโภคกัญชา

ช่วงช่องว่างช่องโหว่ตรงนี้ ในฐานะของคุณหมอค่ะ มีช่องโหว่อันไหนไหมคะที่ค่อนข้างเป็นกังวล
หลักการสำคัญที่สุดเลยของการใช้กัญชาคือ
เราไม่อยากให้ คนเนี่ยได้รับปริมาณกัญชาซึ่งมีสารสำคัญนะครับ
มันมีประเด็นหลักๆก็คือเรื่องเรื่องช่อดอก
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยช่อดอกเนี่ยมันถูกจัดเป็นสารยาเสพติด
ซึ่งเป็นสารซึ่งมีฤทธิ์ต่อทางสมองเนี่ยค่อนข้างในปริมาณซึ่งมีความข้นค่อนข้างสูง
งั้นถ้าเรามีการนำตรงนี้ไปบริโภคเนี่ยโดยไม่เหมาะสม
เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียได้นะครับถ้าไม่เหมาะสมนะครับ
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็มีกฎของกระทรวงอยู่แล้วนะครับ
ว่า ช่อดอกเนี่ย ห้ามนำมาประกอบอาหาร
เพราะฉะนั้นเอามาประกอบอาหารไม่ได้และเป็นข้อห้ามอยู่แล้ว
ประเด็นที่สำคัญคือตอนนี้มันมีการปลดช่อดอกออกไป
ซึ่งก็อาจจะทำให้มีการใช้ช่อดอกในทางที่ไม่ถูกต้อง
โดยเฉพาะเอามาสู่ตอนนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ผมคิดว่า
เราจะต้องมีการ วางแผนหรือว่าให้ความรู้ที่เหมาะสม
ทางทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็เน้นเลยว่าถ้าเป็นกัญชาในอาหาร
เราก็ไม่แนะนำให้กลุ่มคนบางกลุ่มนะครับบริโภค

คนที่ตั้งครรภ์หรือว่าคนซึ่งให้นมบุตร
แล้วก็คนซึ่งมีโรคประจำตัวบางอย่างเนี่ยต้องระวังเหมือนกัน
นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องเน้นเลยว่าเด็กเนี่ยเป็นกลุ่ม
ซึ่งเราเราเราเรากังวลในการถ้าจะเข้าถึงกัญชาได้
มันมีข้อมูลนะครับว่าในผลระยะยาวกับเด็ก
มันอาจจะมีผลในเรื่องพัฒนาการทางสมองได้
ถ้าเด็กเนี่ยได้รับกัญชาต่อเนื่องกันระยะเวลานาน
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องช่วยกันให้ความรู้
แล้วก็แน่นอนครับสุดท้ายอาจจะต้องมีการควบคุมโดยกฎหมายค่ะ
หรือว่ามีหน่วยงานซึ่งติดตามตรงนี้
ก็จะช่วยให้บรรเทาผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะยาว
ก็กังวลแหละว่าสรุปแล้วเราจะควบคุมยังไงให้มันชัดเจนมากกว่า
แล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับคนไข้
หรือว่าผู้ที่จะต้องใช้อันนี้ใช้กัญชาเป็นทางเลือกในการรักษายังไง
คือผมคุยกับเลขาออยเนี่ยแน่นอนก็คือมันพ้นจากเรื่องความเป็นยาเสพติด
คุณมีกัญชาในครอบครองคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่
คุณไม่ได้ถูกเอาผิดเรื่องของยาเสพติดอยู่แล้ว

ที่เหลือคือเรื่องอื่นอย่างที่ เล่าให้ฟังกันไป อ่า
และที่สำคัญก็คือคุณก็ต้องตระหนักกับตัวของคุณเอง
ใช่ไหมว่าคุณโอ้โหจะเอาไปเอาดอกเอาช่ออะไรไปส่งไปสูบ
จนแบบไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยเขาต้องการให้มันเกิดประโยชน์ไง
ถ้าคุณเกิดโทษกับตัวเองเนี่ยคุณจะไปโทษใครได้
ใช่ไหมฮะขณะเดียวกันเนี่ยครับท่านผู้ชมครับคือต้องยอมรับว่า
ในส่วนของกัญชาเนี่ยมีผู้ที่เขาก็ได้ทำกันมาก่อนหน้านี้

ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอนุญาตให้ปลูกได้
แต่ว่าหนึ่งต้องขออนุญาตและต้องมีการเหมือนกับ

เพราะว่าใช้เพื่อการรักษาอย่างเดียวเท่านั้นก็คือเป็นเชิงชุมชน

ใช่ค่ะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยอาจารย์ออสของเรานี่แหละค่ะ
ก็เป็นผู้ประกอบการที่เขามีการขออนุญาตอย่างถูกต้องแล้ว
ลองไปฟังผู้ประกอบการกันหน่อยดีไหมคะ
ว่าคนที่ทำอยู่แล้วหรืออยากจะทำเนี่ย
เขามีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้าง

ก็คือคนที่เขาทำเรื่องขอปลูกมาก่อนเนี่ย
กว่าที่จะผ่านการได้รับอนุญาตปลูก
ก็ใช้ระยะเวลานานมากวันที่หนึ่ง

แล้วก็ค่อยยื่นแล้วก็สสจ กับอย.เนี่ยมาตรวจยากมากกว่าจะผ่านนะครับ
แล้วก็การที่คนที่ทำมาก่อน
เขาต้องขออนุญาตเยอะแยะเลยต้องสร้างโรงเรือน
ต้องทำระบบปิดเป็นกัญชาเพื่อการแพทย์อะไรพวกนี้
เขาลงทุนกันไปหลายล้านหลายแสน

นะครับ ตัวนี้ไม่เห็นมีมาตรการใดๆ
ก็อยากจะเสนอการควบคุมกับเด็กเยาวชนผู้หญิง
บางคนไม่ไม่เคยรู้เลยนะเป็นแฟชั่น เอามาปูนะ
ลงทะเบียนอ่านผ่านแอปพลิเคชันง่ายอย่างนี้
แล้วถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยจะแก้ยังไง

อันนี้ก็เป็นข้อฝากที่สำคัญที่สุดนะครับ
จริงทุกคนกังวลในประเด็นใกล้เคียงกันนะคะ
ก็คือคือพร้อมหรือยังสำหรับการเปิดแบบเสรี
แล้วก็มันเสรีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงไหม
ต้องมีกรอบมีบทลงโทษหรือว่ามีอะไรที่มันควบคุมชัดเจนกว่านี้
ก่อนที่จะปลดล็อกเหมือนเป็นช่วงนี้เป็นช่วงศูนยากาศอยู่
มันควรต้องมีอะไรมาควบคุมก่อนที่จะปล่อยให้มันเสรีหรือเปล่า
คือวันนี้เว็บไซต์หรือว่าแอปปลูกกัน
เนี่ยเห็นบอกคนเข้าไปจดแจ้งเนี่ยเก้าล้านกว่า

คือทางออยบอกว่าคุณจะปลูกก็ปลูกได้เลยไม่ต้องขออนุญาตนะฮะ
แต่ว่าแอปพลิเคชันปลูกกันหรือว่าเว็บไซต์ที่มีอยู่เนี่ย
ก็คือเพื่อให้จดแจ้งเพื่อจะได้เป็นข้อมูล

ขณะเดียวกันอย่างที่ผู้ประกอบการเขา

เลขาออยเนี่ยท่านนายแพทย์ภัยศาลบอกกับผมเนี่ยบอกว่า
อย่าไปคิดว่าการที่จะมีบริษัทมาซื้อ
มีคนเอาไปทำยาทำเชิงพาณิชย์

แล้วเอาไปขายเขาจะซื้อกันง่ายมันไม่ใช่นะฮะ

คนที่เขาจะซื้อไปทำเพื่อสกัดทำยาจริง
หรือไปใช้ประโยชน์จริงเนี่ยในเชิงสุขภาพหรือว่าพาณิชย์เนี่ย

เพราะว่ากัญชาเนี่ยมันดูดเหมือนกับ

มันดูดซึมไอ้แร่ธาตุต่างในดินได้ง่ายมาก

ซึ่งเวลาเขาเอาไปใช้เนี่ยเขาใช้ไม่ได้

มันมีเรื่องของผู้ต้องโทษ

พอกฎหมายปลดล็อกกัญชาไปแล้วเนี่ย

เขาก็จะได้รับเรื่องการ

ดำเนินการไปตามหลักของกฎหมายนะฮะ

ต้องโทษเกี่ยวกับคดีของกัญชาเนี่ย
ก็จะทยอยปล่อยตัวออกจากเรือนจำ

ก็จะเอาโทษกัญชาไปลดลง

พ้นจากเรือนจำออกมานะครับทุกผู้ชมครับ

หรือจำเลยที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลเนี่ย
ความผิดเกี่ยวกับกัญชาก็พ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิด
สิทธิ์ในการฟ้องร้องต่างก็จะถูก ยกเลิกตรงนั้นไป
ตามหน้าจอนี่เลยนะครับทุกผู้ชมครับ

เรื่องของกัญชาไม่เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าอีกแล้วเนี่ย
เรื่องของการยึดทรัพย์ลิบทรัพย์อะไรต่างนานา
มันก็จะเหมือนกับนักโทษในเรือนจำซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ต้องเอากฎหมายตรงนี้ไปดำเนินการกันต่อไป
ใช่ค่ะทีนี้ตกลงว่าอ้าวแล้วถ้ามีกัญชาแบบไหนคือผิดแบบไหนคือไม่ผิด
งงไปหมดแล้วครับฟังทางนี้ค่ะพลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้านป้องกันปราบปราม
แล้วก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปรับปรามยาเสพติดของสตช.
ออกมาบอกเลยนะคะว่าเอาวันนี้นะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ถ้าคุณมีกัญชาไว้ในครอบครองหรือคุณปลูกกัญชา
ไม่ว่าจะกี่ต้นกี่กิโลกรัมกี่กรัมกี่ตันไม่ผิด ไม่ผิดเลยนะคะ
แล้วคุณไม่มีใบอนุญาตในการมีใช้ขายไม่มีใบสั่งแพทย์
ไม่ได้รับการรับรองจากออยคุณผิด
และถ้าคุณนำเข้ากัญชาจากนอกราชอาณาจักรก็คือเอาเข้ามาจากต่างประเทศ
นั่นคุณก็ผิดเหมือนกันนะคะ ซึ่งวิธีการดำเนินคดีเขาจะทำยังไง ไม่ได้นะฮะ
เขาจะยังไม่จับทันทีเพราะว่าไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าแต่เขาจะยึดของกลาง
ตรวจเรื่องของการขออนุญาตถ้าผิดถึงจะเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาแล้วดำเนินคดีนะคะ
เพราะว่าที่ถูกกฎหมายอนุญาตเนี่ยคือเฉพาะในประเทศนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้แล้วสูบได้ไหมคนอยากรู้เรื่องนี้แหละ
สูบได้ไหมถ้าเดินสูบตามถนนโดนจับไหม สูบกัญชา ไม่ผิด
แต่ถ้าสูบในที่สาธารณะอย่างที่บอกเรื่องกลิ่นเรื่องควัน
คุณอาจจะไปรบกวนผู้อื่นผิดพรบสาธารณสุขปี สามห้า
มีโทษนะคะจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกินสองหมื่นห้าพันบาท
แต่เบื้องต้นนะตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีกฎหมายควบคุมเหมือนบุหรี่
สูบตรงไหนได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นสูบได้
แต่ถ้าสมมุติคนอื่นเขาบอกว่าเขารำคาญแล้วเขาแจ้งความคุณโดนจับ
คือสูบกัญชาเนี่ยคุณไม่ผิดกฎหมายยาเสพติด
ใช่ค่ะ แต่เป็นเหตุรำคาญจากกลิ่นและควัน
และมันไม่ได้หมายความว่าเอ้านี่ไงสถานที่ที่เขาให้สูบบุหรี่
เราก็มวลกัญชาไปนั่งสูบกับเขาเลย เพราะคนละกฎหมายกัน ไม่ได้ค่ะ
การปลดล็อกปลดล็อกกัญชาครั้งนี้เนี่ยสามเหตุผล
หลักคือ หนึ่ง ประโยชน์ทางการแพทย์ ครับ
ประโยชน์ทางเศรษฐกิจแล้วก็ภาคอุตสาหกรรม
แล้วก็สามเพื่อการดูแลสุขภาพเพื่อการรักษาให้ประชาชนได้มีทางเลือกนะคะ
ไม่ว่าจะการเอาไปแปรรงแปรรูปหรืออะไรใดก็ตามเนี่ย
และถ้าคุณจะเอาไปทำเป็นอาหารสมุนไพรเครื่องดื่ม
คุณต้องขอออยเท่านั้นนะคะเท่านั้นนะคะ
ประชาชนวิสาหกิจที่จะปลูกต้องจดแจ้งผ่านแอปพลิเคชันปลูกกัน
อันนี้เราบอกไปแล้วถ้าจะเป็นภาคเศรษฐกิจอุตสาหกรรม
ประชาชนก็มีทางเลือกในการที่จะใช้ดูแลสุขภาพได้
ถ้าจะเอาไปสู่เพื่อสันทนาการหรือมวลขาย
คือคุณต้องอยู่ในที่แบบห้องส่วนตัวที่มันจะไม่รบกวนคนอื่นอันนั้นทำได้
ปาร์ตี้กัญชาได้ไหมกิจกรรมสันทนาการได้ไหมไม่ได้ค่ะ
ผิดพรบสาธารณสุขนะคะอืมเรื่องของคนขับรถสูบได้ไหม
อันนี้อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวรอของทางกรมการขนส่งทางบกก่อน
ว่าเขาจะมีการควบคุมในลักษณะเดียวกับแอลกอฮอลคือเมาแล้วขับไหม
เขาเตรียมแล้วล่ะจะออกกฎให้เหมือนกับเมาแล้วขับนี่แหละ
ใช่ค่ะส่วนการนำเข้าก็คือเอาเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ตัวใหญ่เลยทำไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะ
เพราะเราอนุญาตเฉพาะในบ้านเราเองนะฮะ

ไม่ได้แล้วก็เอาออกไปก็ไม่ได้นะค่ะ

บางทีเราเอาอะไรติดไปแล้วไปบ้านเขา

ติดคุกที่นู่นเลยนะคะเรื่องใหญ่นะ